ตั้งแต่ต้นรายการคุณผู้ชมขาบอกเอาไว้แล้วว่าโค้งในโค้งสุดท้ายวันนี้เตรียมมาจดกันได้เลยนะ
คนบันเทิงของเราภาคภูมิใจนำเสนอตัวเลขในดวงใจเหลือเกิน
เริ่มกันที่พี่บอลเชิญยิ้มกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่แหละค่ะยืนยิ้มหวานกันอยู่แบบนี้นะคะ
เมื่อวานนี้พี่แกมีคิวไปแสดงที่สมุทรสงคราม
ถือโอกาสแวะไหว้พระขอพรกับองค์ท้าเวสสุวรรณหน่อย
พี่บอลเคารพรักมากเลยที่วัดจุลามณีค่ะ
แล้วก็บอกตัวเลขสวยจากการหยิบลูกปิงปองไว้ด้วย

หมายเลขที่สองของพี่ดอนนะครับ

เก้าหกครับ สามสองหกครับผม
เลขที่เขาหยิบดันได้นะคุณผู้ชมนะ
จากพี่บอลนะฮะไปต่อกันที่น้องอิงฟ้าวราหะหน่อยดีกว่า

งวดนี้คนก็เลยรอกันเยอะเลยนะคะ
ก็รอหน่อยบอกว่าพูดตัวเลขในใจออกมาหน่อยสิ
หนูชอบเลขอะไรลูกงวดนี้นะคะ
รออะไรล่ะอิงฟ้าจัดมาแบบนี้เลยค่ะ
ติดไว้ก่อนเลยนะชอบเลขแปดเหมือนกัน
แต่ว่าสองตัวที่ชอบก็คือชอบ

อย่าเล่นเยอะแล้วก็พอไม่ถูกแล้วมาบ่น
เออเล่นแบบมีสตินะเตือนแล้วนะ
ถ้าถูกไม่ถูกขึ้นมาอย่ามาบ่นเขาแล้วกันนะไปตัวแม่วงการนี้กันหน่อยแม่สุนา

จากถนัดล้วงหายเสียงเซียมซีกันแล้วล่าสุดยกมือ
ขึ้นพนมทุจ้าล้วงตัวเลขกับน้องพนักงานเขาด้วยนะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จสับกันแล้ว

พี่กบประพัสราค่ะเดินทางไปถวายประทัดหนึ่งแสนนัดเจดีวัดเจดีไอไข่คุณผู้ชม
นครศรีธรรมราชเลยโชว์เลขปลายประทัดเอาไว้แบบนี้นะคะ

เขาบอกว่าเรียกวนไปวนมาไม่รู้เหมือนกันว่าคนบันเทิงใจตรงกันช่วงนี้นะ
เอาไปกันต่อที่แม่อ๋อมสกาวใจค่ะแม่อ๋อมนี่ก็มาทุกงวดเหมือนกัน
เผยตัวเลขจากน้องกระดิ่งคุณผู้ชม
คราวที่แล้วเนี่ยบางคนบอกซูมไม่ครบแหมมันพลาดเลขไป
งวดนี้เลยซูมกันตาแตกเลยคุณผู้ชมค่ะนะฮะ
คลับคล้ายคลับคลากันหลายเลขบางคนบอกเอ๊ะเห็นเลขห้าก็มีเลขสองก็มี
เลขหกก็มีเลขเก้ามาอีกแล้ว แล้วก็ยังมีบางเลขที่มันคลับคล้ายคลับคลา เลขที่ซ่อน
ไม่รู้คล้ายกับเลขอะไรเหมือนกันคุณผู้ชมนะวับแวมอยู่ก็พยายามดูกันเอาเองแล้วกันนะ
ไปต่ออีกหนึ่งคนสุดท้ายนะคะณเดชน์คุกิมิยะมายังไง
แล้วก็แม่แก้วสุดารัฐค่ะคือเดินทางไปกราบเสด็จเตียกรมหลวงชุมพรนะคะ
แล้วก็ถวายประทัดมาหมื่นนัดคุณผู้ชม
ณเดชน์เป็นคนลงมือจุดเองเลย
ซึ่งเลขปลายประทัดของณเดชน์ที่ได้มานะคะ
ก็คือเลข เก้า เก้า แปด หก สาม ห้า สี่ สอง หนึ่ง นั่นเอง
อันนี้เป็นเลขปลายประทัดนะคุณแม่ถือให้ยิ้มหวานเลย
ณเดชน์เป็นคนจุดตุ้มตำตุ้มตำมาเลยคุณผู้ชม
เออนะคะสังเกตเลขออกแนวแบบสูงๆทั้งนั้นเลยนะ